คุณผู้ชมให้พี่พลอยเพลินตอบเลยละกันนะจ๊ะ

จะบอกว่าพระเอกเนี่ยนะเราก็มีหัวใจ

ไม่ใช่ไหว้ใครมาว่าเราได้ง่าย

สำหรับบลิวนะคะวรพลนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ

ปล่อยภาพทีเซอร์ละครฟอร์มยักษ์นะคะ
สร้อยนาคีออกมาเพื่อโปรโมทค่ะ

เล่นละครก็ไม่เก่งทำไมช่องดันอยู่ได้

แต่หลังจากที่อีกฝ่ายนั้นออกมาปกป้องนะคะ
คอมเมนต์ดังกล่าวก็หายไปเลยคุณผู้ชมค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะหนุ่มบลิวนะก็เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะว่าได้เห็นดราม่าดังกล่าวแล้วค่ะบอกตรงๆก็รู้สึกเสียใจนะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ทำเต็ม
ที่แล้วครับไม่ใช่ว่าเป็นดาราจะโดนติติงไม่ได้นะเพียงแค่อยากจะให้ทุกคนเนี่ย

ทุกวันนี้บริวก็พยายามฝึกฝนตัวเองทุกอย่างเลยครับ

หนุ่มบลิวเนี่ยก็ขอหันหน้าเข้าสู่สาย
มูเตลูเออเอากับเขาบ้าง

เสริมความมั่นใจนะคะความเชื่อด้วย
เราไปฟังหนุ่มบลิวกันนิดนึงจ้า เคยมีประสบการณ์แบบว่า
คือเคยแบบไหว้พญานาคอะไรอย่างนี้แล้วได้โชค

คือเห็นตอนแรกนี่พูดตรงว่าก็
มีน้อยใจนิดหนึ่งพยายามเต็มที่อย่างนี้
ตอนนี้ก็อยากให้ทุกคนลองมองที่ผลงานดูก่อนครับ
ที่คือตัวผมก็เต็มที่มาก โอ้ยเขาหล่อออกนะไปว่าเขาไม่หล่อได้ยังไงนะคะ หลายคนบอกว่าอุ๊ยน้องอวบอั่นไปหรือเปล่าคุณขานั่นกล้ามหรือเปล่าซิกแพคแน่นๆหรือเปล่าโฟกัสให้ดี ใช่บางคนแบบ feel แบบว่าซ่อนรูปนะเป็นแบบว่าพี่หมีอยู่ข้างในหลังจากนี้เขาก็จะค่อยๆ lean ออกไป ๆกล้าวใจเหมือนกันนะเนี่ยบลิว นะคะ เออ ที่รอเชียร์กันอยู่นะคะคุณผู้ชมให้เวลาน้องกันหน่อย